คุณผู้ชมครับเราพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยนะฮะ
ก็มีกลุ่มประชาชนปลดแอบเขาไปรวมตัวกันนะฮะ
ชุมนุมทางการเมืองที่อนุสวรีประชาธิปไตยคุณผู้ชม
ก็มีข้อเสนอไปอย่างรัฐบาล
ก็คือปีสามข้อเรียกร้องสองจุดยืนและหนึ่งความฝัน
เขายังย้ำว่าเขาต้องการแบบนี้แล้วก็ตีกรอบเวลาด้วยนะฮะ
แล้วเมื่อวานนี้มีคนไปร่วมชุมนุมเยอะจนต้องมีการปิดถนนราชดำเนินกลางเลยนะฮะ
เพื่อให้ประชาชนนั้นลงเข้าไปในถนนแล้วก็ไปร่วมชุมนุมกันนะครับ
บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบเมื่อวานเนี่ย
เขาใช้พื้นที่ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยาหน้าร้านแมคโดนัลนะฮะ
เป็นที่รวมตัวกันชุมนุมก่อนนะก็เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะ
มีตำรวจจากสนสำราญราชจัดกำลังตำรวจตั้งแผงกั้น
เอาไว้เป็นแนวเลยดูแลความเรียบร้อยนะตอนบ่ายโมงห้าสิบครับ
ได้รับแจ้งว่าไปพบวัตถุต้องสงสัยนะวางทิ้งเอาไว้ที่บริเวณลานว่าง
อยู่ด้านหลังร้านครับนะใกล้กับอนุสวรีประชาธิปไตย
ก็เลยประสานกลุ่มตำรวจงานเก็บกู้วัตถุระเบิดนะเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
มันเป็นถุงพลาสติกสีขาวลายเหลืองแล้วก็ข้างในมันมีวัตถุทรงกลมอยู่
แล้วพันด้วยเทปกาวสีดำนะฮะตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นวัตถุระเบิด
หรือเปล่านะเจ้าหน้าที่อีโอดีเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ใช้เครื่องตรวจจับโลหะตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็เก็บวัตถุออกไปจากพื้นที่
ต่อมาก็มีการยืนยันว่าไม่ใช่วัตถุอันตรายแต่อย่างใด
ก็ไม่มั่นใจว่าใครเอาไปวางไว้หรือว่าเป็นการมาสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะครับ
ตอนบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีครับ ทางฝั่งแกนนำประชาชนปลดแอกได้ประกาศ
พร้อมเริ่มการชุมนุมแล้วก็ขอปิดถนนราชดำเนินฝั่งขาออกตั้งแต่แยกคอกวัวไป
เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นทยอยมาร่วมชุมนุมได้อย่างต่อเนื่อง
ไปจับจองพื้นที่กันพร้อมนำเวทีใหญ่ไปติดตั้งที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยด้วย
โดยหันหน้าไปทางท้องสนามหลวงครับโดยยืนยันว่าได้ทำหนังสือขออนุญาตการชุมนุมอย่างถูกต้องแล้ว
แล้วก็จะปราศัยไปจนถึงไม่เกินเที่ยงคืนแล้วก็จะยุติการชุมนุมไป
ก็ทำให้ต้องมีการปิดการจราจรบนถนนราชดำเนินบางช่วงบางตอนนะฮะ
เพราะว่าประชาชนลงไปเยอะตั้งแต่แยกคอกวัวไปจนถึงแยกมหาการ
แล้วก็ขอให้ไปใช้การจราจรฝั่งสะพานพระรามแปดแทนเพื่อเข้าเมืองต่อไปนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนห้าโมงเย็นครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมประชาชนปลดแอบเนี่ยสลับกันขึ้นเวทีปราศัย
แสดงความคิดเห็นพร้อมยืนยันข้อเรียกร้องหลักหลักสามข้อคือหนึ่ง

แล้วสองจุดยืนคือต้องไม่มีการทำรัฐประหาร
และไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
รวมทั้งหนึ่งความฝันที่เขายื่นมาคือต้องปฏิรูปสถาบันนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีการชุมนุมอย่างที่เราเห็นภาพไป
แต่ว่าสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงเนี่ยก็คือ

คือสิ่งที่กลัวที่สุดคือจะประชันหน้ากันหรือเปล่า

เหตุการณ์ดำเนินไปเรื่อยจนกระทั่งถึงตอนค่ำค่ะ
ก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีอย่างต่อเนื่องนะคะ
แน่นอนว่า สาระสำคัญก็คืออย่างที่คุณทัศนัยบอกไปนะคะ
ข้อเรียกร้องหลักนั่นก็คือเรื่องของการยุบสภา
การแก้ไขรัฐธรรมนูลและการหยุดคุกคามประชาชน
น่าสนใจเมื่อวานนี้มีน้องนิสิตนักศึกษาค่ะ
มีการแต่งกายลักษณะคือเป็นท่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถือป้ายเราคือไทยมิใช่ธาตุ
คืนอำนาจให้กับราศดรนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชม
จนกระทั่งเวลาสักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาที
การชุมนุมของกลุ่มปลดแอบเนี่ยก็ดำเนินต่อไปเรื่อย
ทีนี้มีจังหวะหนึ่งเนี่ยนะคะนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูลย์
แก่นำกลุ่มก็ขึ้นเวทีคนแรก
เน้นย้ำเหมือนเดิมเรียกร้องสามข้อเรียกร้อง

โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เขาบอกเลยนะบอกว่าสวเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดเป็นสิ่งแรก
เพราะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนและสังคม
ควรที่จะเรียกสพมากกว่าสว
ประชาชนจะต่อสู้จนกว่าแสงสว่างประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเอาล่ะการชุมนุมก็สิ้นสุดลง
สักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาที

ก็ขึ้นมาบนเวทีเพื่อแสดงจุดยืนเหมือนเดิมนะคะ
ข้อเรียกร้อง สอง จุดยืน หนึ่ง ความฝัน
ทีนี้เลขาธิการกลุ่มประชาชนปลดแอบนายทัศเทพ
ก็คือการจะร่วมกดดันให้แก้ไขรัฐธรรมนูล
เอาสวสมาชิกวุฒิสภาจากการแต่งตั้งคอสชเนี่ย
คนเอาออกไปแก้ไขรัฐธรรมนูล
ประเด็นนี้ต้องเห็นผลภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ
หลังจากนั้นแล้วก็จะเปิดทาง
ให้มีการจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่าสสรเหมือนการร่างรัฐธรรมนูลปี
เหมือนปีฉบับสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะ
ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะประชาชนต้องมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
รัฐบาลต้องยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่
อันนี้หลักข้อเรียกร้องต่างเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่การชุมนุมเสร็จสิ้น
เมื่อช่วงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาที
มวลชนทยอยเดินทางกลับบ้าน

ทยอยเดินทางกลับบ้านแต่แกนนำสามสิบเอ็ดคนค่ะ
เดินเท้าจากอนุสวรีประชาธิปไตย

มาแสดงตัวกับตำรวจสนสำราญราช
หลังทราบว่าถูกออกหมายจับค่ะ
ยืนยันว่าการมาที่สอนอไม่ได้มามอบตัวนะ
แต่เป็นการแสดงตัวตนตามหมายจับที่ออกมาก่อนหน้านี้
แก่นำเรียกร้องให้ตำรวจค่ะ
นำหมายจับพร้อมรูปถ่ายใบหน้าของแต่ละคนมาแสดง
แต่ตำรวจไม่ได้แสดงให้ดูนะคะ
อ่านอ่านเพียงรายชื่อเท่านั้น
เรื่องนี้แหละที่ไม่ทำตามที่แกนนำบอก

มีการเจรจากับตำรวจประมาณสิบนาที
แต่ก็ไม่เป็นผลกระทั่งนายอานนท์
แก่นำทั้งหมดถอยกลับออกมาก่อน
ขณะที่แก่นำบางคนตะโกนบอกว่าวันนี้อุตส่าห์มาถึงที่แล้วนะ
ที่สนสำราญราชมาแสดงตัวเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่จับเนี่ยนะ
และตามไปจับที่มหาวิทยาลัยบอกว่าอย่าทำแบบนี้
เพราะพวกตัวเองจะเอาเวลาไปเรียนหนังสือ
บอกกับตำรวจแบบนี้นะคะก่อนที่แก่นำทั้งหมด
จะเดินเท้ากลับไปที่เดิมก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
หลังจากเดินทางกลับไปครับนายทัศเทพเลขาธิการกลุ่มเยาวชนปลดแอก
ก็บอกว่าการเดินเท้าไปที่สนสำราญราช
เนื่องจากว่าต้องการจะไปถามว่าผู้ต้องหาสามสิบเอ็ดคนเนี่ย
ตำรวจต้องการเนี่ยมีหมายจับหรือเปล่า ยืนยันว่าไม่ได้ไปมอบตัวนะ
แค่ต้องการไปถามว่าใครแล้วมีหมายจับอะไร
แต่ตำรวจกลับไม่มีความชัดเจนนะฮะ
ซึ่งก็เชื่อว่าหลังจากนี้ตำรวจคงจะใช้วิธีการเดิมครับ

หลังจากนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่ารัฐบาลท่านจะมีความจริงใจแค่ไหน
ที่จะหยุดคุกคามประชาชน นะฮะ
ซึ่งส่วนหลังจากนี้ไปจะมีการชุมนุมหรือเปล่า
ขีดเส้นตายเอาไว้ในเรื่องของสวถ้าในเดือนกันยายนนี้
สวยังนั่งอยู่ในสภาสองร้อยห้าสิบคนและไม่มีการแก้ไขอะไร
ก็เดี๋ยวจะมาใหม่จะมีการยกระดับการชุมนุมขึ้นไปอีก
และขอยืนยันได้ว่าคณะปลดแอบไม่ได้มีการขัดแย้ง
กับกลุ่มของธรรมศาสตร์ตามที่มีการพยายามปลูกปั่นกัน
ที่ต้องการให้คนมองว่ามันคือความแตกแยก
เพราะว่าการที่มีจุดยืนที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันเนี่ย
เป็นเรื่องปกติของกระบวนการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
นะฮะไปฟังเสียงของนายทัศเทพนะครับ นะครับว่ารัฐจะมีความจริงใจแค่ไหนกับการหยุดคุกคามพวกเราหยุดคุกคามประชาชนคนอื่นๆด้วยที่นอกเหนือจากพวกเรา ความจริงใจความมุ่งมั่น ความเจตนาที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของเราเนี่ยอยู่ที่รัฐอยู่ที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งนั้นพวกเราอาจจะ ไม่สามารถที่จะหยุดการคุกคามได้ถ้าเกิดเขา ไม่แสดงความจริงใจออกมา ครับสำหรับการ
ชุมนุมนะครับเรา ได้ยื่นเส้นตายไปเส้นหนึ่งนะครับในเรื่องของสว ถ้าภายเดือนกันยานี้สวยังนั่งอยู่ในสภา สองร้อยห้าสิบ คนไม่มีการแก้ไขเป็นสวประเภทปกติหรือเลือกตั้งเนี่ย เราจะยกระดับการชุมนุมต่อไปครับก็ติดตามทางเพจคณะประชาชนปลดแอกว่าจะเป็นยังไงต่อ เมื่อวานการชุมนุมก็จบไปก่อนเที่ยงคืน
ตามที่เขามีการประกาศขีดเส้นตายไว้

ก็รอแต่ว่าฝั่งของรัฐบาลเองจะมีท่าทีตอบกลับมาอย่างไร